ที่เนี่ยขึ้น เยอะ แยะไปหมดเลย รวยรวยเธอกับฉัน ละ ไปด้วยกันทุกมอง
ป่าเขาละหิมห้วยหิมหองเฮียงกันสอง

เป็นเห็ดที่มีชื่อว่าเห็ดดาวดิน

มาจองไว้ก่อนเลย ใช่ใช่ อ๋อแล้วเมื่อกี้คุณก็คุยกับเห็ดอยู่อย่างเงี้ยเหรอ

เดี๋ยวตอนนี้ยังโตไม่เต็มที่ยังโตไม่เต็มที่
เดี๋ยวฝากดูไว้ก่อน นะครับช่วงนี้เนี่ยฝนตกเยอะนะครับ ครับ
ความชื้นเยอะแบบนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
นะครับทำให้เห็ดต่างเขาเจริญเติบโตได้ดี
แล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเหตุที่เกิดขึ้นในเมืองไทย
แล้วก็เป็นเห็ดที่หายากติดหนึ่งในสิบของโลกอย่างที่บอกไป

ตอนที่เขาเล็กเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายเห็ดเพาะ
สีเทาสีดำเล็กประมาณ สามถึงห้า เซน
แต่พอโตเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงเห็ดเพาะก็จะมีการแยกออกเป็นแฉกออกมาแบบนี้

ก็คือมีลักษณะเหมือนดาวแต่ขึ้นบนดิน

เลยมาแสดงความเป็นเจ้าของไว้ก่อน

ไม่รู้เห็นตะกี้เงาเขาตะคุ่มตะคุ่ม

แต่ว่าใครที่จะเข้าไปหาเห็ดในปงในป่าแบบนี้

และที่สำคัญก็มีเห็ดที่มีลักษณะเป็นพิษเกิดขึ้นด้วย

บางชนิดอาจทำให้ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายได้

ช่วงนี้เนี่ยบ้านใครชุ่มชื้นเนี่ยนะครับ

เพราะว่าฝนยังคงตกต่อเนื่องนะครับ

สถานการณ์ฝนยังคงต้องจับตาแล้วก็
ต้องวางแผนการใช้ชีวิตนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่อยู่ในแนวปะทะของกระแสลม โดยปัจจัยหลักๆตอนนี้เนี่ยนะครับกลุ่มฝนเป็นกลุ่มฝนที่มีการดูดจากบริเวณทะเลฝั่งอันดามันนะครับขึ้นไปแถวๆบริเวณไต้
นะครับเข้าสู่ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ตอนนี้เนี่ยนะครับมีการรวบรวมเอากลุ่มฝนแล้วก็ใครหลายๆคนคงได้เห็นภาพแล้วนะครับ
ความน่ากลัวความรุนแรงของพายุที่เข้าไปปกคลุมบริเวณดังกล่าว
ซึ่งนี่แหละครับก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฝนในประเทศไทยเยอะในช่วงนี้
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรกันบ้าง
ตรวจสอบสถานการณ์ฝนสดตอนนี้
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าฝนตกจุดไหนบ้างไปดูภาพเต็มกันนะครับ
ก็จะพบว่าฝนส่วนใหญ่ครับมีการกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับเป็นกลุ่มใหญ่เลยทีเดียว
แล้วก็มีภาคเหนือบ้างบางส่วนนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างนะครับ
สรุปแล้วเนี่ยนะครับก็มีแต่แถวบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำปางลำพูนตากสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตรอุทัยธานีนะครับชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมเพชรบูรณ์นะครับชัยภูมิ
ดาหาร อุบลราชธานี ปราจีนบุรี นครนายก อยุธยา สระบุรี ปทุมธานี ฉะเชิงเทรา กาญจนบุรี ราชบุรี ระนอง พังงา กระบี่ แล้วก็นครศรีธรรมราช
ก่อตัวแล้วก็กลายเป็นฝนตกในพื้นที่ใกล้เคียง

ดังนั้นในวันนี้ตลอดทั้งวันยังเป็นวันที่ต้อง
เฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไป
ฝนจะกลับมาเพิ่มแล้วก็กระจายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ
ปัจจัยอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่า
ปัจจัยแรกก็คือเป็นปัจจัยที่เกิดจากการเหนียวนำของ
ลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากพายุก่อนหน้านี้นะครับ
นี่คือภาพลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน
สังเกตว่าบริเวณแถวไต้หวันเนี่ยจะมีกลุ่มเมฆฝนนะครับ
ค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็มีสีแดงก็คือมีกำลังแรงมากเลยทีเดียวนะครับ
ดูดเอาฝนจากบริเวณทะเลอันดามันเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับ

ปัจจัยแรกก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ
และอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเป็นเรื่องของร่องฝนนะครับ

ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานมีฝนตก

ปัจจัยอันบนเนี่ยนะครับก็คือเหนือกับอีสานเนี่ยนะครับ
ฝนจะค่อยลดลงหลังวันที่สามสิบนะครับ
แต่ว่าปัจจัยในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย

คือแนวที่เคลื่อนผ่านภาคเหนือกับแนวที่เคลื่อนผ่านตอนกลางประเทศไทยนะครับ

ก็จะพบว่าตอนบนเนี่ยนะครับ
ฝนจะค่อยมีการเขยิบเลื่อนขึ้นไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรานะครับ
อยู่ในแถวบริเวณทางตอนบนของพม่าตอนบนของลาวแทน

ส่วนตอนกลางก็จะมีกลุ่มฝนค่อยเคลื่อนที่ผ่านอย่างต่อเนื่อง
ก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่บอกไปก็คือหลังวันที่สองเนี่ยฝนในบริเวณตอนกลางจะลดลงดังนั้น
ในช่วงนี้ฝนยังคงตกต่อเนื่องนะครับ
ตอนกลางยังคงต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ฝน
ที่ยังคงมีโอกาสตกและอาจจะทำให้เกิดสภาพน้ำท่วมขังตามผิวจราจรแบบนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ

ระหว่างวันนี้ตลอดทั้งวันสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไร

จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าฝนหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็มีการเคลื่อนที่ลักษณะเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะครับ

ระยะนี้คลื่นยังคงมีกำลังนะครับโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามัน
แต่ว่าจะไม่รุนแรงเหมือนช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
จุดที่มีฝนฟ้ากระนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร

ก็จะพบว่าฝนเนี่ยจะค่อยมีบทบาทนะครับเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ
แล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นในช่วงประมาณบ่ายสามนะครับ
กลุ่มฝนจะค่อยมีกำลังมากขึ้นนะครับ
เวลาฝนเขาเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพจะเป็นฝนที่เกิดจากลมมรสุม
มรสุมเนี่ยจะมีความรุนแรงที่สุดในรอบวันเนี่ยก็คือช่วงตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไป
ก็จะค่อยเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะนะครับ
ชื้นเหล่านี้พอเยอะเข้าก็กลายเป็นฝนตกลงมา
ทำให้กรุงเทพก็มักจะมีฝนตกช่วงประมาณหลังบ่ายสามโมงประมาณนี้

ช่วงที่เราเลิกงานแต่ฝนเพิ่งทำงาน
เราก็เลยเป็นหนักหนาสาหัสอยู่บนถนนเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญก็จะตกแบบนี้ต่อเนื่องหลายวันด้วย
นะครับยังไงช่วงนี้อาทิตย์นี้ก็ต้องดูแลดีหน่อยนะครับ
ดูเหมือนว่าฝนผมคงจะทำให้เห็ดนี่เจริญเติบโตได้ดีงามเลยนะครับ
เดี๋ยวต้องไปจัดการซะหน่อยเพราะว่าตะกี้เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม